คุณผู้ชมฮะจากเหตุโรงงานลักลอบทำพลุเกิดระเบิดขึ้นนะฮะที่จังหวัดพิจิตร
และทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าราย
หนึ่งในนั้นเป็นเด็กน้อยเด็กชายวัยสองขวบครึ่งเท่านั้นเองนะครับ
เมื่อวานครอบครัวก็รับศพของหนูน้อยไปประกอบพิธีทางศาสนา
ยังทำใจไม่ได้ฮะคุณผู้ชมไปดูช่วงที่ครอบครัวรับศพของเด็กน้อยหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะฮะเด็กน้อยอายุแค่สองขวบครึ่งเท่านั้นเองนะครับ

เด็กชายอธิวัฒน์พวงมาลาหรือว่าน้องคาเวียวัยสองขวบหกเดือน
ที่เสียชีวิตจากเหตุโรงงานลักลอบทำพลุที่ตำบลหนองย่าไซอำเภอสากเหล็ก

ตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดห้วยไม้ตอกอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งเป็นวัดที่อยู่เขตติดต่อกับสถานที่เกิดเหตุแล้วครับ
ครอบครัวทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียน้องไปโดยเฉพาะนางป้อมพวงมาลา
ผู้ที่เป็นคุณยายของน้องคาเวียนะครับ
เลี้ยงดูน้องคาเวียมาตลอด
บอกว่าน้องคาเวียเนี่ยก็เป็นเด็กที่น่ารักนะครับ
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าหลานจะมาเสียชีวิตด้วยอายุที่ยังน้อยมากนะครับ
น้องคาเวียเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากเหตุโรงงานพลุระเบิดครั้งนี้
แล้วก็ท้ายที่สุดเป็นผู้ที่เสียชีวิตรายล่าสุดนะครับ
ทำให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุครั้งนี้ก็คือ ห้า ศพ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนั้นนะครับตำรวจสพสากเหล็ก
พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด
ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
โดยเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เบื้องต้นเพราะว่าเจ้าของโรงงานพลุก็คือนายประเสริฐพรมวิเศษ
ใช้บ้านร้างของพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
ลักลอบเปิดเป็นโรงงานทำพลุแบบลูกบอล

แล้วก็ทำดอกไม้ไฟมานาน สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะครับ
และจากแรงระเบิดทำให้บ้านข้างเคียงก็เสียหายไปเจ็ดหลัง
รวมถึงบ้านของน้องคาเวียด้วยนะครับ
ในที่เกิดเหตุนั้นพบชิ้นส่วนที่คาดว่าเป็นอวัยวะของผู้เสียชีวิตสี่ศพ
อายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของโรงงาน
ส่วนอีกสามศพเนี่ยเป็นลูกจ้างนะครับก็
นายเกรียงไกรเท้าเจริญอายุสามสิบเอ็ดปี
นายประดิษฐ์มีคำอายุ สี่สิบสอง ปี
แล้วก็นายสมทรงสุธิชังอายุ สามสิบสาม ปีนะครับ
ก็ร่างกายคุณแหลกละเอียดเลยนะ
เพราะว่าถูกแรงระเบิดอัดนะฮะจนพิสูจน์อัตลักษณ์ยังไม่ได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นสามคนงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานพลุที่ผิดกฎหมายนี้
และทั้งสามคนงานตายหมดเลยนะครับ
ส่วนนางจำเนียนพวงมาลาอายุประมาณแปดสิบปี
แม่ของนายประเสริฐเจ้าของโรงงานเนี่ยนะฮะถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบตัวนะครับ
ตำรวจจึงให้เป็นผู้สูญหายไว้ก่อน
แล้วก็นายประเสริฐก็ยังไม่พบตัวนะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงเร่งตามหาตัวนายประเสริฐเจ้าของโรงงานที่หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุเพื่อนำตัวมาสอบสวน
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ